ส่วนเสียคนนี้เศร้าเลยครับเศร้าเพราะอะไรอะ
เป็นเพื่อนเสร็จปั๊บคุยคุยตีสนิทจนสนิทสนมกัน
เห็นไหมครับเห็นตารางไหมนะครับถูกชวนให้ลงทุนในแอปแอปหนึ่งสุดท้าย
เสียโดนไปเป็นล้านครับ แอปลงทุนซื้อเงินตราต่างประเทศที่
ในชายเป็นนามสมมุติแล้วกันนะครับอายุห้าสิบห้าปีเจ้าของธุรกิจจำหน่ายรถมือสองอยู่ที่ขอนแก่น
เปิดใจกับผู้สื่อข่าวนะครับหลังจากตรวจสอบแล้วก็ไปลงทุนในแอปนี้นะครับ
ลงทุนไปกว่าหนึ่งล้านบาทแต่ไม่สามารถถอนเงินออกได้ฮะ
ในชัยเล่าบอกว่าก่อนหน้านี้มีหญิงสาวหน้าตาดีเลยอ้างเป็นนักธุรกิจเสื้อผ้าเสื้อผ้าแฟชั่น
จะได้ถนัดธนีหน่อย ฝ่ายหญิงมักชอบใช้สรรพนามเรียกเขาว่าที่รัก นะฮะ
คุยกันไปได้สักระยะชักชวนให้ลงทุนซื้อเงินตราต่างประเทศผ่านแอปนี้แหละ
แล้วก็ถ้าโอนเงินนะลงทุนเข้าไปในระบบเพียงยี่สิบนาทีนะ
จะได้รับเงินปันผล สิบเปอร์เซ็นต์ เขาลองทดลองดูครับ ลงทุนครั้งแรก สามพัน บาท
โอ้ได้กำไรกลับมาจริงฮะหลังจากนั้นฝ่ายหญิงขยันขยอ
เอาเธอเอาอีกเถอะเขาก็เพิ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆอ้างว่านะครับเธอลงครั้งละไม่ต่ำกว่าห้าแสนนะนะครับ
เขาก็เลยเพิ่มวงเงินลงทุนบ้างตามเขาตามผู้หญิงคนนี้
แต่ไม่สามารถถอนออกมาได้ครับเพราะต้องเพิ่มระดับของผู้ลงทุนซะก่อน
ตัดสินใจลงทุนเพิ่มคราวนี้จนถึงหนึ่งล้านบาทนะครับ
หลังจากนั้นคราวนี้ไม่ใช่แค่ถอนไม่ได้ครับเข้าระบบยังเข้าไม่ได้เลยครับ
ส่วนฝ่ายหญิงนะครับตอนนี้ก็ติดต่อไม่ได้อีกเลยฮะ
ถ้าเราออกข่าวช่วงนี้ไป มัน มันไม่สนใจหรอกเพราะถ้ามันถ้ามันกลัวมันปิดหนีแล้ว มันจะตื่นไหมคะ ผู้หญิงอะอืม
มันไม่ปิดเลยมันยังทักมาอีก มันยังบอกเออก็ยังยังก็ยังช่วยพี่อยู่นะ
ยังยังเป็นห่วงพี่อยู่ยังสงสารพี่อยู่อยากให้พี่ได้เอาเงินออกมา
เราไปซื้อสกุลเงินของเขา ใช่ใช่
ใช่ไปซื้อปั๊บแล้วเราก็สั่งขายมันจะทุกครั้งมันจะซื้อครั้งละห้านาที
ทำไมถึงมีรายได้ดีขนาดนี้เขาก็บอกว่ามันก็จะมีคนที่เขาเล่นเสีย
ก็เราเล่นได้เราก็จะ มามาจ่ายเรา เสียก็รวบรวมหลักฐานทั้งหมดนะครับไปแจ้งความที่นะฮะ บกสอทสามขอนแก่นนะครับส่วนผู้หญิงที่ชักชวนให้ลงทุนก็เตรียมประสานตำรวจเรียกตัวมาสอบว่าเกี่ยวข้องยังไงนะฮะ